ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแม่ของน้องเนี่ยคือน้องอายุสิบสามนะครับ ค่ะอืม
มาแจ้งความตำรวจนะบอกว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยโดนรุ่นพี่ต่างโรงเรียนครับค่ะ
นัดเคลียร์ใจและไอ้เคลียร์ใจที่ว่านี้มันก็ไม่มีอยู่จริงนะ
เรื่องของการเคลียร์กันก็คือเอาง่ายคือนับไปทำร้ายร่างกายเนี่ย
สุดท้ายและกลุ่มที่ก่อเหตุนั้นยังไม่สลดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เอาคลิปเหตุการณ์วันนั้นไปโพสต์ต่อด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับคุณแม่ชื่อว่านางสาวนุชรินอายุสามสิบเก้าปีครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ

น้องไดมอนด์อายุสิบสามปีครับเป็นลูกสาวขอออกไปข้างนอก
บอกว่าจะไปซื้อของลูกก็ออกไปนานเลยครับ
แม่ก็ไม่ค่อยสบายใจแล้วคราวนี้ออกตามหาแต่ก็ไม่เจอนะครับ
กระทั่งสักเวลาประมาณหกโมงเย็น
ครอบครัวนะครับโทรศัพท์มาบอกว่าลูกสาวกลับบ้านแล้วนะครับ
ในสภาพที่ โอ้สะบักสบอมนะครับใบหน้าบวมปูดครับ
ตาเนี่ยมีรอยช้ำนะครับหน้าเป็นแผล
ที่สำคัญผมหลุดคุณผู้ชมหลุดเนี่ยหลุดไม่ได้หลุดนิดเดียวหลุดเป็นกระจุกเลยนะฮะ

ก่อนจะเค้นถามลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โฮ
ลูกสาวจึงเล่าให้ฟังบอกว่าถูกเพื่อนรุ่นพี่ต่างโรงเรียน
ประมาณสี่ห้าคนนะครับ อยู่ที่บ้านโนนทองในตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือที่ขอนแก่น
ก่อเหตุว่าลูกสาวตัวเองจะไปตบกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นอกจากนี้แม่ผู้เสียหายบอกด้วยว่าหลังจากตนเองได้รับคลิปที่ลูกสาวโดนรุมจากเพื่อนลูกสาวส่งมาให้เนี่ย
โอ้โหทันทีที่เห็นเนี่ยคนเป็นแม่นะฮะ
คือไม่ต้องคนเป็นแม่หรอกค่ะเราเราท่านที่ไม่รู้จักเนี่ยเห็นก็ยังสะเทือนใจเลย

คนเป็นแม่คงทนไม่ได้อะนะเห็นอย่างนี้
ใครจะรับได้นะครับรับไม่ได้เลยนะกับสิ่งที่ลูกโดนนะครับโดนเตะที่หน้า
คุณผู้ชมครับกระชากผมจนหลุดเป็นกระจุกเลยนะลากไปกับพื้นครับจับเอาหัวโขกกับถนนนะฮะ
นานกว่า ยี่สิบ นาที ในชีวิตเนี่ยตัวคุณแม่นุชลินเนี่ยไม่เคยตีลูกนะครับ
คลิปนี้ก็รับไม่ได้ครับรู้สึกเจ็บนะฮะปวดใจมาก
นอกจากนี้ครับกลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่สลดนะฮะอย่างที่ผมบอก
หลังจากตำรวจเรียกมาสอบปากคำครับกริยาเนี่ยท่าทางเนี่ยนะครับ
ไม่ได้สลดเลย ไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แถมมีการเอาคลิปที่ลุมทำร้ายลูกเนี่ยนะครับไปโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วย
ในเชิงแบบโอ้อวดในข่าวเขาบอกแบบนี้นะครับภูมิใจในสิ่งที่กระทำ
ยืนยันว่าจะเอาผิดกับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดครับ
หน้าลูกนี่บวมมาตั้งแต่ตั้งแต่กับเขาแล้วค่ะสภาพคือยืนหัวฟูมาเลยค่ะ
ใครตีตีกี่คนทำไมสภาพเป็นแบบนี้เขาเลยบอกว่าตีสี่คน
พอสี่คนเสร็จปุ๊บแล้วแม่ก็แบบทั้งร้องไห้เลยค่ะ
เพราะว่าสภาพคือตาบวมมาตั้งแต่เขาเลยค่ะ
ก็ให้ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะเพราะว่าลูกเราโดนกระ
ไม่ใช่แค่ห้านาทีที่อยู่ในคลิปนะคะ
กว่านาทีเลยค่ะเกือบครึ่งชั่วโมงลูก
วิ่ง แล้วก็โดนลากกลับมาเอาหัวโขกที่พื้น จับหัวโขกค่อมแล้วก็หัวโขก ครับคุณผู้ชมตำรวจสภ.หนองเรือนะครับที่ขอนแก่นเนี่ยบอกว่าจากการสอบปากคำครับเด็กที่ก่อเหตุมีอยู่สี่คนนะครับเบื้องต้น
สารภาพว่าร่วมกันทำร้ายครับตอนนี้เนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชนนะครับประสานทีมสหวิชาชีพมาสอบ
สวนนะครับทั้งหมดนั้นยังเป็นเยาวชน
อยู่ก่อนจะมีการแจ้งข้อหาครับร่วมกันทำร้ายร่าง
กายผู้อื่นนะฮะส่วนข้อหาอื่นๆนั้นอยู่ในระหว่างการ
ไดมอนด์เนี่ยนะครับที่บาดเจ็บคุณหมอบอกว่าสมองบวมคือ
ตอนนี้คุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยค่ะ ครับ